คุณเอากัญชาก่อน เอาอีหนุ่ม เชื่อผมเอากัญชาก่อน
กัญชาเป็นเรื่องที่พี่เจ้าแม่เลยรู้ทุกอย่าง
คือกัญชาทั้งหมดเนี่ยก็คือวันนี้เราพูดกันไม่จบไม่สิ้นสักทีนึง
คือเราปลดล็อกไปแล้วอะเข้าใจป่ะปลดล็อกไปแล้วแต่อยู่ที่ว่า
มันจะต้องใช้ประโยชน์กับมันให้มากที่สุดซึ่งถามว่าเขาทำประชามติออกมาเนี่ย
ก็คือหลายคนถามความคิดเห็นของหลายบุคคลเนี่ยเขาก็เห็นด้วยนะ
กับการปลดล็อกกัญชาแต่มันจะต้องปลดล็อกยังไงอะ
ให้มันได้ประโยชน์ที่สุดเช่นหนึ่งอย่างที่เราบอกว่ารักษาโรคอะ
มันรักษายังไงณตอนนี้คุณปลดล็อกไปแล้ว
คุณควรจะออกมาให้แบบความรู้เขาด้วยว่าไอ้กัญชาในการใช้ปลดล็อกเนี่ยมันคือใช้ยังไง
อืมสองเกษตรกรเนี้ยจะปลูกเพื่อที่เขาบอกว่าอะ
ปลูกกัญชาจะเป็นพืชเศรษฐกิจของประเทศไทยถ้าเราทำกันได้จริงจะไม่มีคนจน
แต่ก็วันนี้ไม่เห็นจะมีใครรู้เลยว่าจะปลูกยังไงอะไรยังไง
เดี๋ยวกัญชาในที่สุดก็จะกลายเป็นกะเพรา อืมเพราะว่าตอนนี้จริงจริงทางกรุงเทพมหานครเอง
ก็มีการกำชับเรื่องของกัญชาในโรงเรียนอันนี้ห้ามเลยแล้วหลังจากนี้ต่อไปก็จะเริ่มมีของมหาวิทยาลัย
แต่อีกสิ่งหนึ่งที่เห็นด้วยเห็นด้วยจริงนะคือร้านค้าวันนี้หลายร้านก็เริ่มออกมาบอร์ดกัญชา
ดีนะที่เป็นการบอกเขาว่าร้านไหนที่ใช้กัญชาก็ให้บอกผู้บริโภคโดยตรง อันนี้ต้องบอกจริงๆนะคะ
เพราะบางคนเนี่ยคือเขาแพ้จริงแม้กระทั่งนิดหน่อยที่คุณต้มลงไปในน้ำ
บางทีเนี่ยตอนนี้สั่งอาหารก็ระวังแล้วพี่ใช่เอ๊ะวันนี้ร้านนี้ใส่หรือเปล่า
บางคนถึงขั้นต้องเขียนบอกที่ร้านหรือใช้วิธีการโทรศัพท์ไปสอบถามที่ร้านเลยว่า
คุณต้มน้ำอันนี้คุณใส่ใบกัญชาเปล่าถ้าใส่ฉันจะได้ไม่สั่งร้านคุณหรืออะไร
ล่าสุดนี้เห็นจะมีเขาจะเขียนติดไว้เลยว่าร้านร้านนี้ปลอดกัญชาอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเขียน
บางร้านก็บอกว่าเออแบบร้านนี้มีกัญชาเขาจะเขียนบอกไว้ ในที่สุดมันก็จะเหมือนกับร้านนี้ปลอดผงชูรสหรืออะไรอย่างเงี้ย
นะฮะเพราะว่าตอนนี้ถ้าสมมติจะดีที่สุดคือกัญชามาใช้แทนผงชูรส
แต่อย่างที่บอกว่าวันนี้เราปลดกันแบบโดยที่ไม่ได้ให้ความรู้อะไรเลย
ที่แบบเข้าไปคนตกใจที่ดาราทุกคนลงเขา
เฮ้ยทำไมทุกคนโดนกันเยอะขนาดนี้ฉันใดฉันนั้นเลย
อันนั้นน่ะเมา เมาแน่นอนซึ่งยังไงก็เมาคนก็เลยไปถามนายกฮะว่านายก นายกรู้ไหม
เรื่องแบบว่าตอนนี้ปัญหากัญชามีคนพูดถึงกันเยอะหลังจากปลดล็อกเนี่ยมันมีทั้งแง่บวกแล้วก็แง่ลบนะ
วันนี้คนก็เลยถามพลเอกประยุทธ์จันโอชา นายกเขาก็เปิดเผยถึงเรื่องการปลดล็อกกัญชาฮะ
เขาก็บอกเลยว่าเขาทราบนะตัวเขาเองเนี่ยทราบอยู่แล้วว่าต้องมีผลกระทบแน่นอน
ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยก็ได้ตั้งคณะกรรมการบูรณาการนโยบายพืชกัญชาและกัญชง
ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วล่ะนะฮะโดยมีคุณอนุทินเนี่ยแหละนะ
หรือหมอหนูเนี่ยเป็นประธานในระหว่างที่รอกฎหมายหรือพรบ
คือมันยังไอ้พรบฉบับลูกเนี่ยหรือแบบว่า
กฎหมายรับลูกมันยังไม่ออกอะนะฮะก็แต่ก็ตอนเนี้ย
เราต้องใช้ประกาศกฎกระทรวงไปก่อนก็คือเอาเอากฎกระทรวงเนี่ย
ควบคุมซะก่อนแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนายกเขาก็รู้นะฮะ
ว่าเราต้องสร้างความเข้าใจก่อน สร้างความเข้าใจและในวันนี้
สิ่งที่นายกเขาอยากจะย้ำเตือนถ้าไม่เคยใช้ก็อย่าไปลองใช้ อืม
อืมอืมทำไมอะแล้วไงถ้าไม่เคยใช้ก็อย่าไปลองใช้
อ่า ครับ เพราะมันมีผลต่อสุขภาพเหมือนกัน เขาก็พูดมาแล้วว่าสูบ
แล้วจะเป็นยังไงอะก็เมื่อก่อนก็ใช้สูบไว้เมาอะนายกก็พูดถูก
ว่าถ้าไม่เคยสูบก็อย่าไปสูบมันซะนะครับใครที่ไม่เคยสูบ
หรือมีอาการแพ้ไงสมองจะมีปัญหาอะไรต้องมองว่าตรงนี้ถ้าพรบดังกล่าวออกมา
เขาจะมีบทลงโทษตามมาอีกซึ่งต้องใช้เวลาอีกสักนิดนึงล่ะ
เพื่อทำความเข้าใจแล้วก็ต้องมองอีกด้านของผลดีว่าไอ้ผลดีของการปลดล็อกกัญชาเนี่ย
มันมีอะไรบ้างขณะเดียวกันโฆษกคณะกรรมการกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ
พรบกัญชากัญชงเนี่ยคุณปานเทพเนี่ยเขาแถลงถึงผลการประชุมของกรรมธิการว่า
ที่ประชุมเนี่ยได้หาลือหรือพิจารณาร่างพรบกัญชาในช่วงศูนยากาศ
คือมันยังไม่มีกฎหมาย กฎหมายออกมาบังคับใช้อะมันช่วงสูญญากาศอยู่อย่างเงี้ย
โดยกรรมธิการเนี่ยขอบคุณสื่อมวลชนนะฮะแล้วก็สถานศึกษาทุกแห่ง
ที่ในช่วงศูนยากาศเนี่ยทุกคนออกมาช่วยกันไม่ให้แบบว่าเอากัญชาไปใช้ในทางที่ผิด
ในกลุ่มเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่ายี่สิบเนี่ยซึ่งจริงมันก็เหมือนบุหรี่เนาะ
บุหรี่ถ้าสมมุติเด็กสิบห้าสิบหกไปซื้อเนี่ยเขาก็ติดป้ายอยู่แล้วว่าไม่ขาย
ไม่ขายต่ำกว่าคนสิบแปดผับบาคาราโอเกะเขาก็ติดป้ายอยู่แล้วว่า
เขาไม่ให้เด็กเข้านะฉันใดฉันนั้นกลุ่มเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่ายี่สิบเนี่ย
ส่วนการเข้าถึงเว็บไซต์ปลูกกัน ซึ่งเขาบอกว่าคนเข้าเนี่ย
ประเทศไทยมีเกือบเจ็ดสิบล้านคน คนเข้าปลูกกัน สามสิบเก้า ล้านครั้งอะ ค่ะ

ผู้จดแจ้งปลูกกัญชาเนี่ยไม่ต่ำกว่าเก้าแสนคนนะฮะ
แสนคนเนี่ยทางกรรมธิการเสียงข้างมากได้วางหลักการ
กรอบการปลูกในครัวเรือนให้ปลูกกัญชาเนี่ย

เอาล่ะกรรมธิการบอกโอเคคนที่ลงทะเบียนก็สักสิบต้นแล้วกัน
ต้นต่อครอบครัวนะฮะโดยมีเจตนาในการส่งเสริมให้ประชาชนเนี่ย
ที่เป็นรายย่อยเนี่ยได้ประโยชน์สูงสุดจากพระราชบัญญัติดังกล่าวนะครับ
แล้วก็รวมถึงได้กำหนดการปลูกเป็นทางเศรษฐกิจไว้สามแบบ
คือขนาดเล็กเนี่ยอีกหน่อยถ้าสมมุติเราจะปลูกกัญชาแบบเป็นเรื่องเป็นราวใน
เหมือนปลูก ยางพาราปลูก ปาล์มปลูกอะไรอย่างเงี้ย อืม อืม
เขาบอกว่าถ้าสมมุติเป็นธุรกิจขนาดเล็กเนี่ยอีกหน่อยก็จะแบบว่ากำหนดว่า
ปลูกไม่เกินห้าไร่ โดยจะลดค่าธรรมเนียมแล้วก็ค่าใช้จ่ายให้น้อยที่สุด
หรือไม่ควรมีเลยถ้าใครปลูกห้าไร่เนี่ยนะหรือถ้าสมมุติขนาดกลาง
ขนาดกลางเนี่ยถ้าสมมุติเกษตรกรเราอยากจะเอาทำเป็นแบบว่า
ให้มีรายได้ให้เป็นธุรกิจเลยเนี่ยในอนาคตก็ให้ปลูกห้าถึงยี่สิบไร่
มีขั้นตอนการขออนุญาตเพิ่มขึ้นมาพอประมาณ ขณะเดียวกัน
ถ้าคุณโอ้โหเราจะทำเป็นเหมือนแบบว่าใหญ่
ใหญ่โตเลยสักยี่สิบไร่ล่ะหรือมากกว่ายี่สิบไร่ล่ะ
อันนี้คือกลุ่มผู้ลงทุนที่หวังผลทางธุรกิจแหละ
ถ้ามากกว่ายี่สิบไร่เนี่ยคือหวังผลทางธุรกิจแล้ว
จึงต้องมีค่าผลตอบแทนให้กับรัฐเนี่ยสูงขึ้นอีกหน่อย
เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าเขาก็กำหนดอย่างชัดเจนนะฮะ
สมมุติเราจะปลูกอย่างแบบเป็นธุรกิจเลยมากกว่ายี่สิบไร่เนี่ย
ในอนาคตค่าตอบแทนของรัฐเขาคิดของคุณแพงแน่นอน
อันนี้เห็นด้วยนะอันนี้เห็นด้วยมากถ้าอย่างนั้นอะ

เพราะว่าในที่สุดแล้วกัญชามันจะต้องมีการพัฒนาสายพันธุ์
สายพันธุ์อะไรทำยาแก่พากินสันในอนาคตถ้าเราคิดกันได้แล้ว
มันจะเป็นยาเบาหวานมันจะเป็นยานู่นยานี่
ซึ่งตอนนี้ประเทศไทยยังไม่มีใครรองรับว่าเป็นยาอะไร
แต่ถ้าในอนาคตวิวัฒนาการทางการแพทย์บอกเอาเล็กโอเคล่ะ
มันมีผลในการรักษาโอเคพวกนี้ก็คือเขาก็ได้เงินของเขา
มันก็ควรจะจ่ายเงินให้กับรัฐบาลสูงขึ้นหน่อย
แต่ถ้าสมมุติอย่างพวกเราชาวบ้านชาวช่องกัน
ไร่สิบไร่ก็ไม่ควรจะไปเสียให้เท่ากับเศรษฐีหรือเปล่า
แล้วถ้าสมมุติเราปลูกเพื่อการค้าเราไปขายใครอะพี่
นี่ไงปัญหา วันนี้ ปัญหาคืออะ บางคนบอกอเมริกาต้องการกัญชาเรา เออ ปลูกแล้วไปขายใคร
ในอดีตในอดีตย้อนกลับไปสมัยที่แบบว่ากองทัพอเมริกาเข้ามาอยู่ที่อุดร
ถูกต้องไหมคะเออเขามาอยู่แถวลาวนะ
ตอนนั้นเขายอมรับว่าไอ้กัญชาหางกระลอกเราอะ
ในรุ่มแม่น้ำศรีสงคราม ไม่ได้ คุณปลดกระดุมอีกสักเม็ดได้ไหม
ไม่คุณปลดไปเลยเชื่อผม ไม่คุณปลดไปขนาดที่คุณปลดไปเลย
ไม่ต้อง หนุ่มสารเนี่ยน้ำจุดจุด ไม่มันจะได้เห็นร่องกล้าม
ไม่จริงคุณเปิดไปเลย อีหนุ่มนี่ฉันต้องมานั่งอ่านข่าวเธอเธอจะไม่ยอมอ่านข่าวเบรกนี้
ไม่คุณจะได้ไม่คุณจะได้เห็นร่องกล้ามคุณหน่อย มันไม่ได้มีการมีกล้ามมันแก่จะตายอยู่แล้ว
แล้วเปิดทำไมขนาดนั้น เปิดอีกสักเม็ดหนึ่งอีกสักเม็ด เขาใส่ก็ต้องเปิดกันอย่างนี้ ไม่
ถ้ามันติดแล้วมันเป็นพ่อ มึงเข้าใจกูไหม อ๋อ โอเค เออ
เราเลยต้องเปิดคอนิดนึง เออทั้งติดหมดนึกพ่อนายมันก็เป็นพ่อ
ไม่มันครึ่งกลางครึ่งครึ่งกลาง ไม่ต้องสารนี่
เดี๋ยวนะเมื่อกี้คุยเรื่องอะไรนะโอเค เออเรื่องกัญชาปลดแล้วไง
อเมริกาเข้ามา อยู่ทางฝั่งอุดร อเมริกา อเมริกาเข้ามา เขาก็ใช้แบบว่ากัญชาของอีสาน
ซึ่งอีสานเมื่อก่อนเนี่ยกัญชาที่ดีที่สุดจริงอะ
มันอยู่อยู่รุ่มแม่น้ำศรีสงครามสกลนครนครพนมหนองคายอะไรอย่างเงี้ย
รุ่มแม่น้ำศรีสงครามปรากฏว่า วันหนึ่งเราทำลายไปหมดแล้วไง
อืมอืมอืม ของเราคือยาเสพติด เพราะว่าตอนนั้นของเรามันเป็น อืม
มันก็ไม่มีแล้วล่ะในขณะเดียวกันเมื่อก่อนเราย้อนกลับไปก่อนที่กัญชาถูกกฎหมายอะ
ดินมันคงไม่มีสารเคมีเยอะเหมือนทุกวันป่ะ ใช่ป่ะ อืม ใช่
มันไม่เหมือนตอนนี้ เขื่อนมันยังไม่ได้มีเยอะถึงทุกวันป่ะ
ใช่ไหมเพราะเขื่อนไอ้แม่น้ำศรีสงครามมันก็เป็นแม่น้ำแยกมาจากแม่น้ำโขง
แม่น้ำโขงจริงแล้วเนี่ยจุดเริ่มต้นแม่น้ำโขงก็คือเทือกเขาฮิมาลัย
อืมก็จะพัดแบบว่าความอุดมสมบูรณ์มาเรื่อยเรื่อย
ทุกวันนี้มันก็มีจากเขื่อนมีแต่สารเคมีป่ะ
มันก็ไม่รู้ว่าทุกวันนี้มันยังจะดีอยู่หรือเปล่าแต่ไอ้ไอ้พันธุ์ที่เขาว่าดีที่สุด
อยู่ที่ไหนก็ยังไม่รู้แล้วเมื่อสมัยก่อนมันก็ยังไม่มีการ
แล้วที่คุณจะไปปลูกที่ที่คุณอะที่จะไปปลูกที่ที่คุณอะ
ฉันไม่ปลูกแล้วเธอ ค่าต้นทุนมันแพงมากเธอ ไม่ปลูกแล้ว เอาไม่เอาแล้วเหรอ
เรือนละสามล้านอ่าไม่ตกลงคือไม่เอาละ
ก็นิดหน่อยมี ไม่ปลูกเพราะว่าที่แบ่งสรรปันส่วนให้คนอื่นไปเยอะแล้ว
ให้หมดแล้ว ให้ผัวรักไปหมดแล้ว ของมายูไม่เหลือรักทั้งแปลงแล้ว
ให้หรอกโอ้โหพูดมากี่ปีนี่ไม่เห็นได้อีกทีเนี่ย
ไม่เคยไปยัง ตอนนี้น่าจะเกินครึ่งจังหวัดแล้วอะ
ก็ตอนนี้เนาะวันนี้ก็คือเอาง่ายคือคุณลองไปดูว่า
มันจะไปปลูกกันยังไงแล้วในที่สุดก็คือวันนี้เห็นหลายหลายคนอะ
ก็บอกว่าเราไม่ต้องเอาลงดินเราเอาลงเป็นเป็นตะก้าแต่ตรงตะก้าเนี้ย
ต้องหาดินที่มันออร์แกนิคที่สุดคุณตอบโจทย์ให้ได้สองวันนี้มันมีไหม
คนไทยเริ่มไปซื้อเครื่องสกัดมาแล้วนะ สกัดน้ำมันกัญชา สกัดอะไร อุ้ย
เครื่องหนึ่งรู้สึกที่เขาซื้อมาอย่าง เพื่อนคุณอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ
เขาซื้อมาสี่ห้าร้อยล้านอยู่ ฮะ ใครอะ เพื่อนผมใคร เขียนด้วย
แล้วเขียนมา ใช่ไหมล่ะเขาก็ซื้อมาสี่ห้าร้อยล้านอยู่นึกออกไหมล่ะ
เขาถามเลยนะพี่เชื่อป่ะตอนนั้นเนี่ยยังไม่ถึงเก้ามิถุนายังไม่
การปลดล็อกเรื่องของกัญชาเขาถามเลยว่าเนี่ย
หนูบอกเออมันมียากเลยตอนตอนแรกนั้นยังไม่รู้จะขายที่ไหนพี่ณวันนี้คือเอาตามข้างทางถนนถนน
อย่าไปอย่างนั้นสิอย่าไปซื้ออย่างนั้นมันคง ไม่รู้แต่หมายถึงว่า วันนี้คุณจะต้องปลูกให้ถูกปลูกให้ถูกหลักออร์ แกนิก เออก็ไม่รู้เนี่ยอืม
เรายึดหลักก่อนถึงบอกว่า คนไทยจะต้องก้าวข้ามผ่านไอ้เรื่องเมาให้ได้ก่อน มันถึงจะได้ประโยชน์
ถ้าเรายังแบบโอ้พรุ่งนี้เมาพรุ่งนี้แพ้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะมันจะยังไม่ได้ประโยชน์
เพราะมันจะพัฒนาต่อไม่ได้ ก็คือต้องใช้ให้มันเป็นประโยชน์จริง
ความหวังคือตามมหาลัยอะอีกหน่อยจะมีหลักสูตรใหม่คือตามมหาลัยคือหลักสูตรกัญชาแล้วนะจบปริญญาตรีได้กัญชา
วันนั้นน่ะประเทศไทยน่าจะเป็นอีกสเต็ปหนึ่งความหวังแพทย์ทางเลือกเอ่ยใช่ไหมแพทย์สมุนไพรเอ่ยแพทย์แผนไทยทั้งหลายอะ
คนเหล่านี้จะแบบว่าที่เขามีตำรับตำราสมัยโบราณโบราณอะไรอย่างเงี้ยในที่สุดแล้วเขาเราจะต้องเอากลับมาศึกษาใหม่หรือเปล่าว่าเมื่อก่อนโลกนี้ใช้กัญชาอะไรยังไง
ซึ่งเขาบอกว่ามันมีมันมีเขียนมาทั้งหมดแต่อยู่ที่ว่าใครจะมารีไวซ์ใครจะเอามาแบบว่า ใครจะเอามาแบบว่า ทำวิจัยให้มันถูกต้องตามกฎหมายแค่นั้นเอง

ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่